ดูเรื่องของการปิดตำนานมนุษย์กินคน
คือเราได้รับฟังผู้หลักผู้ใหญ่คอยขู่เราตลอดนะ
ระวังนะเป็นเด็กดื้อเดี๋ยวซีอุยมากินตับนะครับ
แล้วก็นักสิทธิมนุษยชนเขาก็ออกมาเรียกร้อง

ท้ายที่สุดแล้วข่าวล่าสุดออกมานะครับ
ว่าผู้บัญชาการเรือนจำบางขวาง
ก็ได้ทำหนังสือถึงคณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
เรื่องกำหนดการชาปนกิจศพนายนักโทษชาย ซีอุยแซ่อึ้ง
หรือว่านายหลีอุยแซ่อึ้ง
ซึ่งจะกำหนดชาปนกิจร่างวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้แล้วนะครับ
ทางด้านของผู้บัญชาการเรือนจำกลางบางขวาง
ก็ส่งหนังสือในส่วนที่ต้องมีการเชิญ

และเรือนจำกลางบางขวางขอเรียนว่า
จะดำเนินการชาปนกิจศพนักโทษชายลีอุยหรือว่าซีอุยแซ่อึ้ง
ในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม วันพระสบดีในเดือนนี้ใกล้จะถึงแล้วนะครับ
ก็เรื่องราวของซีอุยเนี่ยทุกคนรู้จักนะหลายคนรู้จักนะฮะหากย้อนไปเมื่อช่วงปี สองพันห้า
กลายเป็นข่าวใหญ่ในการพาดหัวอยู่ในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์นะครับ
ในฐานะฆาตกรโหดที่สังหารเด็กแล้วก็ควักตับไปรับประทาน
ได้รับฉายาวะซีอุยกินตับแล้วก็ผู้ใหญ่มักจะนำมาขู่เด็กนะครับ
โดยซีอุยนั้นนะฮะก็ถูกกล่าวหาว่าผัวพันคดีฆาตกรรมเด็กใน สี่ จังหวัด เจ็ด คดี
แล้วก็ถูกลงโทษตัดสินประหารชีวิตเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสอง นะครับ
แต่ภายหลังได้มีการค้นพบหลักฐานว่าซีอุยอาจจะไม่ใช่ฆาตกรตัวจริง
และอาจจะไม่ได้มีการกินอวัยวะตามตำนาน
จึงมีการเรียกร้องของนักสิทธิมนุษยชนและนักวิชาการเข้าชื่อกัน
พิพิธภัณฑ์ยุติการจัดแสดงร่างของนายซีอุย
เพื่อคืนศักดิ์ศรีและความยุติธรรมให้แก่เขานะครับ
ก็เขาบอกว่าเราเรียนรู้เรื่องราวของสิทธิมนุษยชนมามากขึ้น
แล้วก็ซีอุยเขาได้รับโทษตั้งหกสิบปีก่อนแล้ว
เรายังนำร่างเขามาแขวนโชว์ไว้แบบนี้
ปีที่เราละเมิดสิทธิมนุษยชนเขานะฮะ
ท้ายที่สุดแล้วก็จะมีการชาปนกิจวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะครับ